หอผ้าเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ประกอบอยู่ในประเพณีแห่ช้างผ้าเปรียบประดุจเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยหอผ้ามีลักษณะเป็นเฮือนที่ภาษาถิ่นภาคเหนือหมายถึงเรือน
ทำจากโครงไม้ก่อให้มีลักษณะเป็นเสาสี่ต้นก่อขึ้นเป็นโครงเรือนและหุ้มให้สวยงามด้วยผ้า
ส่วนภายในจะบรรจุข้าวของเครื่องใช้บรรณาการต่างๆที่มีลักษณะเหมือนกับของที่ให้ช้างกินได้เป็นอาหารของช้าง
และยังถือเป็นข้าวของที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคลความอุดมสมบูรณ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน